เรามาดูเรื่องราวของกีฬาต่อสู้กันหน่อยนะครับ
ยกเดียวจบเลยนะครับมีห้านับไปดูกันหน่อยครับ
ก็เป็นศึกที่น่าติดตามมากนะครับ
อีกหนึ่งศึกเหมือนกันที่จบไปในช่วงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ขึ้นสังเวียนเป็นนักชกไทยคนเดียวครับเมืองไทย ได้จังหวะตรงนี้นะครับช็อตสำคัญเลย จริงๆเตะก้านคอไปก่อนนะครับดอกหนึ่งแล้วก็มาได้หมัดนะครับนี่เป็นนับที่สองแต่ว่าจากนั้นนะครับ มาโดนเรียมแฮริสัน
อัดไปสามนับนะครับ ทั้งหมดอะห้านับในยกเดียวนะครับแล้วเมืองไทยเนี่ยโดนนับที่สามตามกติกาถ้าเกิดว่า โดนชกล้มจับนับสามครั้งในยกเดียวเนี่ยโดนจับแพ้
นะครับทำให้เรียมฮาริสันนั้นก็ ชนะไปได้สิทธิ์ในการไปชิงแชมป์โลกกับน้องโอ
ไก่ย่างห้าดาวนะครับโหแล้วก็รับเงินโบนัสไปเนี่ย
เหนาะเลยเกือบสามล้านห้าครับ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ
ไฟล์นี้ไฟล์เดียวไม่รวมค่าตัวอีกส่วนคู่ที่น่าสนใจครับ
เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นสตรอเวทหญิง
คนแรกในประวัติศาสตร์นะครับระหว่างซาบิล่าซันเดลกับปั้นสาวดาว
รุ่งชาวสวีเดนที่เป็นมวยของแฟร์เทคนะครับซ้อมในไทยอยู่แล้ว
เจอกับแจ๊กกี้บุญตัน นักสู้ฟอร์มแรงนะครับที่ไร้พ่ายมา
จากสามไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับมาจากอเมริกา
ปรากฏว่าซามิล่านะครับได้เปรียบช่วงชกก็เดินหน้าออกอาวุธนะครับ
ความแม่นยำมาเยอะกว่าความหนักอยู่ที่แจ๊กกี้บุญตันนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอโดนสะสมไปเรื่อยเนี่ย
โอ้โหแจ๊กกี้บุญตันนี่ช้ำมากนะครับ
ก็กลายเป็นว่าซาบิล่านะครับ
เป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยสุดของวันแชมเป็นชิปด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ได้รับเงินอัดฉีดจากฟอร์มเฉียดตรงนี้ไปนะครับ
เป็นเงินโบนัสอีกหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ส่วนเมื่อวานสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็จัดงานประกาศเกียรติคุณวันนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ
ประจำปี หกสี่ ก็แน่นอนนะครับมีแขกผู้มีเกียรติมาเยอะมาก
แล้วก็บรรดานักกีฬาแล้วก็คนในวงการกีฬาด้วย
ไฮไลท์ก็เริ่มจากรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายยอดเยี่ยม
ปรากฏว่าเจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดีครับ
นักมวยสากลในรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชาย
เจ้าของเหรียญเงินชิงแชมป์โลกนะครับ
ก็คว้ารางวัลนี้ไปครองขณะที่รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยม
ก็คือน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
ส่วนรางวัลนักกีฬาอาชีพชายยอดเยี่ยมก็คือชนะทิพย์สงกระสิน
นักฟุตบอลทีมชาติไทยส่วนฝ่ายหญิงก็ตกเป็นของ
โปรเหมียวนะครับประพังกรธวัฒนกิจนักกีฬากอล์ฟหญิงครับ
ส่วนน้องเทนนิสก็พูดถึงรางวัลนี้นะครับว่าขอบคุณ
ผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่เป็นสมาคมที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำรางวัลในเดียบนี้นะครับ
แล้วก็คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ช่วยในการโหวตจนได้รับรางวัล
เป้าหมายในซีเกมนะครับแข่งขัน สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม
เทนนิสก็บอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ
เพราะว่า มีเรื่องของการติดโควิดมาก่อนหน้านี้
จบภารกิจที่สเปนนะครับทำให้ต้องหยุดซ้อมไปสิบกว่าวัน
ก็ยังต้องขึ้นไปแข่งในรุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบสามกิโลกรัมด้วย
ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อหวังจะคว้าเหรียญทองให้ได้ครับ
สำหรับรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมหญิงค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ
เหมือนเป็นรางวัลที่แบบตอบแทนความเหนื่อยความทุ่มเทของเราค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา
แห่งประเทศไทยค่ะ พี่ๆนะคะ ทุกคนคณะกรรมการทุกคนที่ช่วยโหวตให้ได้รางวัลค่ะ
ซีเกมตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ยี่สิบกว่าวันค่ะ
ค่อนข้างบีบมากเพราะว่าเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมค่ะ
แต่ว่าก็ทุ่มเทมากๆค่ะ ปกติลง สี่สิบเก้า ก็จะมีความได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่เยอะ
เพราะว่าตัวสูงแล้วก็ลดน้ำหนักเยอะค่ะแต่ว่าไปแข่งครั้งนี้ลงห้าสิบสามค่ะ
ก็เป็นความท้าทายมากเพราะคู่ต่อสู้ก็แข็งแรงมากค่ะ